อีกหนึ่งเรื่องเรื่องราวของอุบัติเหตุนี่เกิดขึ้นได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยนะคะ
ใครที่แบบว่าช่วงนี้ต้องดูแลเด็กอะไรอย่างนี้ต้องดูแลกันดีเพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นง่ายดายเหลือเกินค่ะ

หนูน้อยกำลังจะเดินไปหาคุณพ่อ
ซึ่งน้องเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นวัยกำลังเดินต่อแตะกำลังวิ่งสนเลยเห็นไหมนะคะ
คุณพ่อก็เลยตกใจรีบเลยโอ้โหคุณพ่อเห็นลูกล้มอะ
รีบล้มลุกคุกคานจะไปช่วยแต่เหมือนกับว่าคุณพ่อจะมาช่วยจริง

ที่เอามาให้ดูกันเนี่ยก็บอกว่าอยากจะให้ระมัดระวัง
เพราะว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้จริง
ไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่
ดีนะเหตุการณ์นี้ไม่มีใครเป็นอะไร
ไม่หัวร้างข้างแตกกันไปนะคะ
ดูแลเด็กดีแล้วกันเนาะคุณพ่อก็ใจเย็น
มีสติด้วยนะกันนะคะคราวหลัง